เอาแล้วก็เรื่องหัวร้อนบนถนนยังไม่จบ
ไม่ยอมท่องคาถาช่างมันนะฮะ
ผู้ชายสองคนนี้ไล่ตีกันไม่สนใจเลยว่าใครเขาจะมาห้าม
สาเหตุจากอะไรรู้ไหมขับรถปาดกันครับ
รถอะไรพี่พี่ด่าผมเฉยเลย กูทิมมึงเอาไปทิมมึงไหน
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมคลิปยาวกันคือมันเป็นอย่างนี้
ครับ ต่อยกันยกแรกคนเข้ามาห้ามเสร็จปั๊บแยกกันไปแล้ว
ว่าจบที่ไหนด้านวิ่งเข้ามาใส่กันอีก
เอามาโพสต์เตือนสติให้ใจเย็นอย่าใช้กำลังกันบนท้องถนนนะครับ
คือเหตุเนี่ยมันมาจากพี่รถกระบะกับพี่รายเดอร์เนี่ย
ปาดหน้ากันจนทั้งสองฝ่ายจอดรถแล้วคราวนี้ลงมาใส่กัน
หน้าดำหน้าแดงเลยคือคนเนี่ยเข้ามาห้ามคอยดึงเอาไว้แล้วนะ
นะครับไม่ให้มีเรื่องกันแต่เหตุการณ์มันไม่จบง่าย
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะครับก็เดินด่ากันไปเดินด่ากันมา
ไม่มีใครยอมใครว่าด่ากันลั่นถนนเลยช่วงท้ายเหมือนจะจบ
อย่างที่ผมบอกมีคนมาแยกไปแล้วแต่ที่ไหนได้ทั้งสองวิ่งใส่กันอีกครับ
หมัดกันอีกท่ามกลางสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมา
คนมาถ่ายคลิปก็ไม่สนใจตอนนั้นหน้ามืดอยู่
นี่แหละครับใจเย็นหน่อยเถอะครับนะครับมันจะได้ไม่บานปลายนะฮะบนถนนเนี่ย
บางครั้งเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เสียเวลาเสียสุขภาพจิตเสียเงินด้วยนะต้องแบบนี้นะ